เรื่องต่อไปนี้อาจจะทำให้หลายคนใจชื้นขึ้นมาได้นะคะ
เพราะว่าเมื่อวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นวันดี
ที่เกาะคำชโนธเขามีการจัดทำพิธีบวงสวงค่ะ

ตอนนี้เกาะคำชโนธยังไม่ได้เปิดให้ประชาชนเข้าไปได้นะคะ
แต่นี่เขามีการจัดทำพิธีแล้วก็จัดขึ้นจริงเลย
สำหรับพิธีบวงสวงที่เกาะคำชโนธจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ที่นี่ที่เขามีการจัดพิธีบวงสวงขึ้นแบบนี้
เพราะว่าวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นวันดีไงคะคุณ
สีสีวันนี้เป็นวันดีเป็นวันมงคลด้วยนะคะ
วันสำคัญตรงกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชา
ทางกรรมการบริหารคำชโนธเขาก็เลยจัดพิธีบวงสวง
เปลี่ยนชุดใหม่ให้กับพ่อปู่แม่ย่าในรอบปีค่ะ
โดยในพิธีก็จะมีการจุดทูปเทียนถวายเครื่องสักการะแบบที่เห็น
นี่นะคะหลังจากเสร็จสิ้นพิธีบวงสวงแล้วทีนี้
เป็นขั้นตอนของการเปลี่ยนชุดให้องค์พ่อปู่และแม่ย่า
ก็ได้พรามเขียวนะคะพ่อพรามเขียวเนี่ย
แล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาร่วมเปลี่ยนชุดให้ด้วยนะคะ
ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะถึงแม้ว่าเกาะเนี่ยจะยังไม่เปิดนะคุณผู้ชม
แต่ชาวบ้านแถวนั้นเขาให้ความสนใจกันมาก
ก็มาร่วมพิธีบวงสวงแล้วก็เลยมาขอพรกันต่อเลยก็แล้วกัน
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะ
ตามภาพเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็ดูกันไปนะลอยเด่นเป็นสง่าขนาดนี้นะคะ
พิธีบวงสวงในครั้งนี้นะคะผู้ที่มาร่วมงานเขาบอกว่า
มองเห็นอะไรรู้ไหมคุณอะไรฮะไม่ใช่ในอ่างน้ำมนต์แบบนี้นะที่เห็นน่ะ
มองเห็นงูเขียวงูเขียวเขาเห็นงูเขียวที่ชี้โบ๊ชี้เบ๊กันอยู่เนี่ย
งูเขียวเลื้อยมาที่บริเวณต้นมะเดือยักษ์

แล้วเขาก็เลยมีความเชื่อกันบอกว่าปู่มาให้โชคแน่นอนในช่วงนี้
น้องใบตองเราเคยเห็นหลายครั้งนะครับที่บริเวณรากต้น มะเดื่อเนี่ยนะ มะเดื่อ

ต้องแล้วเนี่ยว่าเขาเชื่อกันว่างูเขียวเนี่ยอาจจะเป็นบริวารของพ่อปู่แม่ย่าก็เป็นได้
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมยังไงดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ยังไงซะขอพรไปวงไปวัดหรือไปที่ไหนอะไรยังไง
ถ้าเกิดในกรณีต่อไปทางเกาะคำชโนธเนี่ย
เขาก็กำลังอยู่ในช่วงพิจารณาว่าจะเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวได้ในช่วงไหนนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดออกจากบ้านไปได้แล้วสำคัญมากเลยก็คือสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างยังคงจำเป็นอยู่นะคะ